เอาละครับกลับมาในช่วงนี้ศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปนะครับ

วันนี้งานแถลงข่าวนะครับที่จะจัดขึ้นวันที่เก้าธันวาคมนี้
มีการประจันหน้ากันของนักสู้ทั้งหมดนะครับ
ที่จะขึ้นโปรแกรมในการต่อสู้วันเสาร์นี้ครับ
จัดที่เดิมครับบายันทรีนะครับซึ่งบรรยากาศเนี่ยโอ้โหจุดสูงสุดเลยครับ
เห็นแล้วก็ร้อนฉ่าไปตามกันเลยนะครับ

คนนี้มาแยกเข็มขัดจากเดชดำรงไปนะครับ

ค่ะนักสู้สาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น

ซึ่งทั้งครูตองแล้วก็ลิกะก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่สำคัญมาก

เพื่ออยากจะคว้าชัยชนะในประเทศไทยค่ะ

แล้วก็ทางรัสเซียก็จะเก่งเรื่องมวยปล้ำอยู่แล้ว
แล้วก็ฝึกกับคนที่มาจากแถวเดียวกับเขา

แล้วก็เตรียมในเรื่องของอาวุธการต่อยเตะ

ครั้งนี้ก็เลยต้องเพิ่มในเรื่องของ

แล้วก็รู้แล้วว่าเราควรจะปรับปรุงตัวอะไรนะคะ
ก็คือในด้านของความแข็งแรงค่ะ

แล้วก็ไปเพิ่มน้ำหนักแหละ

แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ
แล้วก็ซ้อมหนักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ

ก็ยังมีนักสู้ไทยเข้าแข่งขันเหมือนกันนะคะ

อดีตแชมป์เวทีมวยลุมพินีสี่สมัย
จะพบกับจิมมี่ยาโบจากฟิลิปปินส์นะคะ
แล้วก็มียอดสนั่นสิทธิยอดทงค่ะ
จะเจอกับ โดดีมาเดียนจากอินโดนีเซีย

เจอกับราบินคาตาลันจากฟิลิปปินส์

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายทอดสด
วันเสาร์ที่เก้าธันวาคมนี้นะคะยี่สิบเอ็ดนาฬิกา